วาด วาดไป เจอตรงนี้

เฉพาะห่างประมาณสองเมตรอะครับ
เฉพาะหางนะ ตัวตัวใหญ่กว่าผมหน่อย ตัวประมาณเนี้ย

ผมมองดูแล้วเหมือนเหมือนว่า เหมือนไม่ได้มาอยู่นานนะ
เพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้แบบมีตะไคร่น้ำ
มันเหมือนเจาะราแข้อ่านนี้แหละ
เราเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเห็นระยะ

มือแล้ว อ๋อ ตัวใหญ่ประมาณนี้ครับ ตัวเล็ก
เห็นตรงไหนตอนนั้น เห็นตรงนี้ครับ เฟี้ยงก้อนหินไปเห็นจระเข้แล้ว ก็ใหญ่เขามาหันมองไปก็เจอจระเข้เลยครับ อ๋อ แล้ว

ผมก็ว่าใครวิ่งตามตามมาแล้วใครเฟี้ยงหินลงไปในน้ำ

พอมันดึงมองไม่เห็นหรอก เออดึงไปมันก็

สูงๆอย่างนั้นแหละเห็นอย่างนั้นเออ ประมาณ
อีกอันไปผูกไปผูกในปากถ้ำนู่นเลย